ไปดูเรื่องราวของบอลหญิงทีมชาติไทยกันบ้างนะครับมีการถูกโปรโมทนะครับ
ในเว็บไซต์ในข่าวสำหรับบอลโลกที่จะเริ่มต้นนะครับที่ฝรั่งเศสในช่วงกลางปีนี้ครับ
นักเตะคนสำคัญก็คือ มิรันดานะครับสุชาวดีนินธรรมรงครับ
ถูกฟีฟ่าเลือกให้เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่น่าสนใจนะครับในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกในปี สองพันสิบเก้า นะครับ
ในคลิปวิดีโอก็บอกเล่าเรื่องราวของเธอครับแม้ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงจากแคลิฟอร์เนียในสหรัฐอเมริกานะครับ
แต่เธอก็ภูมิใจในความเป็นคนไทยตอนเด็กนะครับเธอชอบเล่นฟุตบอลกับน้องชาย
แล้วก็เป็นกีฬาที่สร้างแรงบันดาลใจรวมถึงเป็นเป้าหมายให้กับเธอ
หลังจากที่ได้ดูทีมฟุตบอลหญิงของสหรัฐลงสนามก็มีความฝันว่าอยากจะเป็นนักบอลครับ
และตอนนี้เธอก็เป็นตัวแทนของประเทศไทย
เรนด้าทิ้งท้ายนะครับว่าการเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยนั้นเป็นการตัดสินใจที่ยากมาก
แต่ก็มีความสุขกับสิ่งที่เลือกแล้วก็หวังทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อทำให้คนไทยทุกคนภูมิใจ
บอลหญิงไทยในคว้าอันดับสี่บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนะครับ
แล้วก็แชมป์โลกสามสมัยรวมถึงสวีเดนแล้วก็ชิลีครับ
วันนี้อย่าลืมส่งใจเชียร์ด้วยครับฟุตบอลสโมสรนะครับ
โดยประสาทสายฟ้านั้นที่มีสามแต้มตอนนี้รั้งอันดับสุดท้ายของกลุ่ม
ต้องชนะเท่านั้นนะครับจึงจะมีลุ้นในการเข้ารอบ
บอกถึงความพร้อมว่าเป็นเกมสุดท้ายในบ้านของรอบแบ่งกลุ่มแล้ว
แล้วก็เป็นเกมที่ต้องพิสูจน์ศักดิ์ศรีของตัวแทนประเทศไทย
รวมถึงมีสมาธิมีวินัยและมีความกระหายที่จะเอาชนะครับ
ก็บอกว่าสภาพอากาศที่ร้อนจัดของไทยอาจส่งผลกับสภาพร่างกายของทีม
ก็ต้องพยายามปรับตัวแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มาไทย
แล้วก็ผู้เล่นทุกคนนะครับเตรียมตัวเป็นอย่างดี
ก็หวังนะครับว่าจะสามารถเอาชนะ
หลังจากตอนนี้มีอยู่สี่แต้มตามหลังปากกิ่งกัวอัน
อันดับสองของกลุ่มอยู่สามคะแนนครับ
เน้นย้ำเวลาอีกครั้งหนึ่งเตะกันช่วงเย็นวันนี้ในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ